คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูคราวนี้พาไปดูหนุ่มตกปลาคนนี้
ลุ้นกันหน่อยค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยที่ออกแรงตกปลาไปได้ปลาไหม
แล้วออกมาเป็นสภาพไหนดูค่ะ
หายไปไหนล่ะคุณ หายไปไหนล่ะคะ คือเขายืนอยู่บนท่อเหล็ก Yo.
ที่มันพาดผ่านคลอง เนี่ยแล้ว พอปลามันกินเหยื่ออ๋อสวิงเหรอ
คุณก็คงลุ้นแหละโอ้ยได้ยินเสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยพยายามดึงป๊าขึ้นมา

ใช่ค่ะคือคือลื่นตกลงไปแล้วเนี่ยนะแล้วก็ไปจับปลามาได้แบบนี้

นี่อุตส่าห์มีเชือกอุตส่าห์มีเชือกให้จับนะ
เพื่อนถามว่าเอาสวิงตักปลาแทนเบ็ดตกปลาไหม
แต่แหมเขาดิฉันจะเรียกว่าเขาตกปลาได้หรือเขาเก็บปลาได้อะ
แต่ชาวเน็ตคอมเมนต์แซวกันนะบอกโอ้ยงานนี้ทุ่มสุดตัวเลย
ได้ปลายอมโดดลงไป
ก็เนี่ยก่อนที่เพื่อนจะถามว่าเอาสวิงตักปลาไหมเนี่ย

แล้วบางคนก็บอกว่านี่เจอคลิปนี้ในตลอดข่าวด้วยนะ
แสดงว่าคนที่คอมเมนต์นี้เป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
สุดท้ายได้ปลาแล้วตัวพี่ก็ปลอดภัยนะคะ